กรณีนี้นะคะก็อยากให้ตรวจสอบเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ
แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่

มีชาวบ้านค่ะเขาแจ้งตำรวจไปบอกว่า
มีผู้ชายเมาคลุ้มคลั่งเอะอะโวยวายนะคะอยู่แถวหน้าหอพักปทุมธานีค่ะ
และปรากฏเป็นภาพนะคะ

เขาเห็นเหตุการณ์แล้วเขาบันทึกเอาไว้ได้ด้วยโทรศัพท์มือถือ
จะเห็นพฤติกรรมของตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุ
ก็คือเขาใส่กุญแจมือแล้วนะ
สำหรับคนที่เอะอะโวยวายเนี่ยนะคะ

ตำรวจมาสามนะ คนที่โวยวายหนึ่งนะและเน้นๆกระทืบไปที่บริเวณศีรษะครับ
จุดตายจุดสำคัญอะเนี่ยและลักษณะภาพเป็นแบบ
ก็คล้ายกันคือเขาก็ยอมจำนวนแล้วอยู่กับพื้นแล้ว
เหยียบหน้าเตะคอหลายตุ๊บหลายตับ
ในขณะที่โลกโซเชียลมีเดียอยากจะให้ตรวจสอบตำรวจเขาก็ตรวจสอบให้นะคะ
ก็คือผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีค่ะบอกว่าไม่น่าจะเกินสองวันแหละ
รู้เรื่องรู้เกี่ยวกับผลการตรวจสอบเพราะว่าตั้งคณะกรรมการมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
จากเหตุการณ์นี้ค่ะ ชาวโลกโซเชียลมีเดียเขาตั้งคำถามว่า
เจ้าหน้าที่ทำไม่เหมาะสมหรือเปล่าใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือเปล่านะคะ
ช่วงเวลานี้ค่ะญาติของผู้บาดเจ็บเข้าแจ้งความกับตำรวจสามนายแล้วนะคะ
ต้นสังกัดเองก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะพลตำรวจตรีชยุทธมารยา
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
บอกว่าตอนนี้กำลังสอบสวนตำรวจทั้งสามนายแล้วเสร็จสิ้นไปแล้ว
เมื่อวานี้นะคะรวมถึงให้ชุดสืบสวนเก็บหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เหลือเหลือการสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์ค่ะ
พบว่าทำเกินกว่าเหตุจริงลงโทษแน่นอน
เป็นการลงโทษทางวินัยกับตำรวจทั้งสามนาย แล้วสั่งการนะคะ
ตอนนี้นะคะไม่ให้ตำรวจทั้งสามนายที่ออกปฏิบัติการ
ไปทำงานนอกโรงพักเด็ดขาด ส่วนอาการคนเจ็บค่ะ
ก่อนหน้านี้เองนะคะพันธุ์ตำรวจเอกนัดพรมเทพ
ผู้กำกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรนะคะได้เข้าไปเยี่ยม
และมอบเงินช่วยเหลือเป็นค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
จำนวนหนึ่งแล้วค่ะแต่ว่ายังคงใช่แต่ว่ายังคงต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะว่าอาการสำคัญคือซี่โครงหักปอดฉีก
ก็โดนสัก กระหน่ำสักขนาดนั้นนะที่ คอก็โดนเตะเข้าไป นะฮะ สาหัส ค่ะ